มาดูเรื่องบนท้องถนนอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องนี้อาจจะเป็นอุทาหรณ์ทำให้เราต้องพกถังดับเพลิงเอาไว้ในรถนะคะ
เพราะว่า บางทีเนี่ยเรื่องไฟไหม้อาจจะเกิดขึ้นกับรถของเราหรือรถของเพื่อนร่วมทางก็ได้ค่ะ ครับ
โอ้โห ทันท่วงทีจริง ๆ ถูกที่ถูกเวลามาก ๆ เลยนะคะ มีถังดับเพลิง แล้วก็เข้าไปฉีดรถคันนี้ที่กำลังไฟลุกอยู่ค่ะ คือกลางถนนไม่ไม่คิดว่าจะมีใครมี
แล้วพอเสร็จแล้วนะเขาก็ขึ้นรถแล้วรีบขับออกไปเลยเขาบอกว่ากลัวรถติดค่ะน่า
ชื่นชมมากๆนะคะนี่คือคุณเอกค่ะคนขับรถสิบล้อนะคะบอกว่าโชคดีจริงๆที่รถของบริษัทเขามีถังดับเพลิงติดรถเอาไว้ทุกวันก็เลยช่วยดับไฟเอาไว้ได้ทัน
ไปฟังคุณเอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ
เห็นไฟมันเริ่มโหมขึ้นมาแล้ว
ก็เลยรีบลงเอาไปเอาถังดับเพลิงข้างรถที่มีติดรถอยู่

อันดับแรกที่คิดเลยนะพี่คือว่าเรารถเรามีถังดับเพลิง
ถ้าเราไม่ช่วยมันก็ประมาณว่า
ถ้าเราไม่ช่วยน้องเขาคงไหม้หมด
แล้วทีนี้มันอาจจะเกิดเหตุใหญ่กว่านั้น